และก็ไม่ทำให้แฟนชาวไทยต้องผิดหวังนะคะ
ที่สำคัญเธอได้ไปกระทบไหล่คนดังมากมายเลยนะคะแต่นักแสดงสาวก็เผยว่ารู้สึกชิลๆเอาที่สบายใจนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เธอถูกเปรียบเทียบเหมือนเดิมเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวก็เอาไปเปรียบเทียบนั่นนู่นนี่นะคะ
เพราะการเดินทางไปร่วมงานครั้งนี้เนี่ยใหม่บอกว่าเป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้กับตัวเองถือว่าเรื่องนี้ชิ
วๆค่ะ เราก็รู้สึกสนุกมากเนาะเพราะว่าทำงานแล้วเรายังได้แบบมีรูปสวยๆมาให้แฟนๆได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีโอกาสได้ไป ก็ไม่บ่อยมากแต่ก็มีโอกาสได้ไปหลายๆรอบอย่างเงี้ยค่ะ
งานต่างประเทศอะไรอย่างนี้ค่ะก็คงจะต้องพูดคุยกันว่าเป็นยังไงค่ะ
ก็คุยเราก็คุยค่ะเพราะใหม่เป็นคนไม่ปิดกั้นตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ก็ถ้ามีโอกาสดีใหม่ก็พร้อมที่จะทำค่ะ
มันยังไม่แบบชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็งานต่างประเทศก็ถ้าเข้ามาแล้วมัน
มันเข้ามาเรื่อยอยู่แล้วค่ะแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน
มันก็เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเราเป็นคนที่แบบ มีโอกาสมา

เอาล่ะสาวใหม่เปิดทางแบบนี้ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีผลงาน

แต่เธอเนี่ยมีประเด็นดราม่าให้เราได้ติดตามตลอดออกทุกงาน

แล้วงานอีเวนต์ต่อเนื่องจะได้เยอะขึ้นไง